น้องก็ถามว่าใครสั่งมีใครสั่งอะไรไหม หนูก็ว่าไม่ได้สั่งนะ น้องบอกว่าไม่ได้สั่ง ไม่มีใครบอกเลยว่าสั่ง
น้องก็เลยถามเขาไปว่าได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรไหม เขาก็บอกว่าไม่ น้องก็เซ็นรับ ครับ
พอกลับมานั่งที่เดิมนั่งบนเตียงค่ะแล้วไม่ถึงสองนาทีฝ่ายปกครองก็เข้ามาเลย มาประมาณเจ็ดคนค่ะ

บ้างครับอยู่ในนั้นครับ มียาไอแล้วก็ยาขาวสามสามเม็ด
ทั้งที่ว่าเราก็ยังไม่ได้แกะ น้องบอกว่า ก็น้องก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยาอะไร
เพราะว่าเราไม่เคยยุ่งเกี่ยวแบบนี้ครับแต่มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมา
ฝ่ายที่เขาเข้ามาจากผมว่านี่แหละยาไอ้นี่แหละยาไอ้ แน่นอน
แล้วสรุปแล้วเขาก็พาน้องนำไปส่ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ย
ที่เราคุยกันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ

วันนั้นที่เราคุยของเรื่องสารวัตรแย้

ยังไม่ได้ซะทีเดียวยังไม่ชัดเจนซะทีเดียว
แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือประเด็นแรก

ก็อาจจะตั้งคำถามได้

แล้วก็รู้ด้วยว่าข้างในเป็นยาเสพติดนะคะ

แต่ว่าจังหวะเข้ามาหลังรับพัสดุนะคะ

ว่าพัสดุข้างในมีอะไร อันเนี้ย

ของการเข้าไปของเจ้าพนักงาน

เช่นยึดโทรศัพท์ไม่ให้ติดต่อ

ตำรวจถึงรู้ก่อนเอ๊ะรู้ไหมว่าอันนี้บ้าน
ตำรวจเอ๊ะ คือปลีกย่อยเยอะมากอันนั้นเรื่องหนึ่งในเรื่องสารวัตรแย้
ส่วนเรื่องที่ยังไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้ซะทีเดียวคือว่าตกลง
ตำรวจรู้ได้อย่างไรนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพที่ส่งมา
ภาพตั้งแต่ยังไม่ตีตราปรายศนีย์เนี่ยนะคะ
ตำรวจรู้ได้อย่างไรในการตามว่าจะมาถึงบ้านนี้วันนี้
ซึ่งอันนี้เรียนขอวงเล็บไว้ก่อนคือเราก็ไม่แน่ใจว่าในวิธีการทำงานอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะคะ
เพียงแต่ลำดับเอ๊ะต้องให้ผู้ที่รับพัสดุเจ้าของบ้าน
หรือเจ้าของพัสดุเป็นคนเปิดออกมาก่อนไหมถึงจะเข้าจับกลุ่ม
หรืออย่างไรก็แล้วแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีการตั้งข้อกล่าวหานะคะ
สารวัตรพิเชษหรือว่าสารวัตรแย้เข้าไปให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วเรียบร้อย
และก็ประเด็นอีกหนึ่งประเด็นก็คือว่าเรื่องของการกลั่นแกล้ง
ตกลงกันแกล้งเนี่ยอาจจะมองได้สองแบบ
กันแกล้งคือกันแกล้งใกล้ถึงฤดูโยกย้ายไหม
หรือว่ากันแกล้งจากคนที่สารวัตรแย้เคยไปจับกลุ่ม
เคยไปทำให้แก๊งค้ายาเสพติดเดือดร้อน
หรือแม้กระทั่งอีกประเด็นนึงหรือไม่ได้กันแกล้ง
หรือมีคนรู้ข้อมูลว่ามีมูลจริงว่าสารวัตรมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ซึ่ง สามสี่ ประเด็นที่เล่ามาสรุปไม่ได้สักอย่างค่ะ
รอตำรวจอย่างเดียวไม่งั้นเข้ารักษณะกล่าวหาหมดเลยนะคะ
ยังไม่ได้มีอะไรมีน้ำหนักที่โดดกว่ากันนะคะ
ทีนี้เรื่องสารวัตรแยะคล้ายกับเรื่องที่เรากำลังจะคุยกันในวันนี้
ก็คือว่ามีครอบครัวของน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
ก็รับพัสดุจากบุรุษปรายศนีย์เหมือนกันค่ะ
แล้วก็มีเข้ามา ใช้คำว่าจับกลุ่มหรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจ
เพราะว่าถ้าตามข่าวเจ้าที่ที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่ตำรวจนะคะ
แต่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
แต่แต่ฝ่ายปกครองเข้ามาแบบไหนอธิบายยังไง

ซึ่งครอบครัวก็บอกว่าน้องไม่รู้เรื่อง
คาดว่าคนที่น้องรู้จักมาราวปีนึงเนี่ย

พี่จะส่งของไปให้แฟน
สั่งของมาให้แฟนแต่พี่ไม่อยู่บ้านรับแทนหน่อย

อันนี้คือทางครอบครัวอธิบายแบบนี้
วันนี้ที่เราจะคุยกันคือมันจะตีคู่กันไปนะคะคุณผู้ชม

ไหนๆเรื่องสารวัตรแย้มาแล้ววันนี้ขอมาอีกครั้งอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมสวัสดีค่ะอาจารย์ ขออภัยเชิญมาติดติดกัน สวัสดีครับ ไม่ไม่ไม่เป็นไรคือมันจริงๆแล้ว กรณีศึกษาเนี่ยนะเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่า
ประชาชนจะมีสิทธิป้องกันตัวเองอย่างไร ถ้าตัว เองเป็นผู้บริสุทธิ์ การที่เจ้าพนักงานเข้าไป อ่า ค่ะ

จะเข้าไปเปิดจะเข้าไปจับเนี่ยทำยังไง
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราต่อสายคุยกันก่อน
เพื่อเอารายละเอียดนะคะว่าตกลงอะไรอย่างไร

เราเราได้ติดต่อทางผู้กำกับของสพพื้นที่บ้านน้องแล้วนะคะ
ท่านท่านขอไม่ให้สัมภาษณ์แต่ว่าให้ข้อมูลนะคะ
ท่านบอกว่าตอนนี้เรื่องนี้พยายามจะเดินให้เร็ว
แล้วก็ขอพยานหลักฐานอื่นมาที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ
เพราะว่าตอนนี้น้องถูกควบคุมตัวเอาไว้แล้ว
แล้วก็ทางญาติก็เพิ่งเข้าไปเยี่ยมวันนี้ด้วย
เราจะคุยกันกับคุณคณิตถานะคะ

เอาวันนี้ก่อนเอาวันนี้ก่อนคือที่เข้าไปหาน้องปลามาเนี่ย
วันนี้น้องปลาถือว่าเข้าไปอยู่ทั้งหมดเป็นวันที่เท่าไหร่แล้ว
คะ อ่าถ้าไปอยู่ที่เรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดใช่ไหมคะ
ค่ะก็ตั้งแต่วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ
ตั้งแต่วันศุกร์ยี่สิบเอ็ดนะคะ
ก่อนหน้าเข้าเรือนจำถูกควบคุมตัวไว้ที่ไหนก่อนไหมคะครู
อ่าฝากฝากขังไว้ที่สพสุวรรณภูมิค่ะสองวัน
สพสุวรรณภูมิสองวันตั้งแต่วันเกิดเหตุคือสิบเก้าใช่ไหมคะ
เก้า ยี่สิบ แล้วก็ค่อยส่งตัว ไปที่เรือนจำ
อันนี้ ครูรอแป๊บนึงนะคะอาจารย์อันนี้ถือว่าเป็นการเขาเรียกอะไร
ควบคุมตัวควบคุมตัวระหว่างสอบสวนระหว่าง

คือควบคุมตัวระหว่างสอบสวนชั้นตำรวจนะได้แค่ได้แค่สี่สิบแปดชั่วโมง
เหลือจากนั้นถ้ายังไม่เสร็จก็ต้องเอาไปฝากขังศาล

คือคือหลักกฎหมายง่าย เขาต้องการให้สอบสวนเสร็จไปจับมาแล้วฟ้องเลย
หลักการเป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้ถ้าจับมาแล้วยังสอบสวนไม่เสร็จ
เกินกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงต้องเป็นอำนาจศาลศาลจะให้ขังก็ได้ไม่ให้ขังก็ได้
ซึ่งอันนี้ก็คือเนี่ยต้องเป็นคำสั่งสารนั่นแหละไปอยู่ที่เรือนจำ ตามคำสั่งศาลตามที่ตำรวจร้องขอ
ครูคณิตหาคะถามอย่างนี้ก่อนเอาของน้องเนี่ยนะคะจนถึงตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้างคะข้างใน
ไปเยี่ยมครั้งแรกค่ะ ก็ร้องไห้ค่ะ เสียใจ เพราะว่า เอ่อไม่ได้ ตาไม่ได้
ทำนะปาไม่ได้ผิด เอาปาออกไปให้ได้นะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ช่วยป้าออกไปให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะร้องไห้แล้วแบบก็เสียใจอะค่ะพี่
น้องน้อง สสภาพเอาสุขภาพก่อนสุขภาพกายเป็นยังไงกินได้นอนหลับไหมคะ สงสารน้อง
ไม่ได้ค่ะกินไม่ได้นอนไม่หลับใช่ค่ะร้องไห้
พึ่งอายุเท่าไหร่นะคะ อายุยี่สิบสองทีนี้เอ่อแต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรในระหว่างที่ถูกควบคุมตัวไว้ใช่ไหมคะยี่สิบสองปีค่ะ ค่ะ
อะไรนะคะ ไม่ไม่มีปัญหาอะไรข้างในใช่ไหมไม่ไม่มีแรงกดดันไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรกับใครข้างในเนาะ
ไม่มีค่ะ อ่าแต่ว่าก็แน่นอนยังปรับตัวไม่ได้ ค่ะอยากออกมาข้างนอกก็ไม่ผิดแล้วก็
เอางี้ค่ะครูตอนที่ไปเยี่ยมน้องเนี่ยได้ข้อมูลอะไรจากน้องมาเพิ่มไหมคะเพื่อเพื่อเอามาเดินคดีให้ข้างนอกนะคะ

เชิญค่ะ น้องก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะคะน้องก็กลัวแต่น้องถูกขัง น้องก็เลยว่า อยากออกมา
อกเพราะว่ากลัวเพราะว่าตัวเองทำไม่ได้ทำผิดอะค่ะกลัวแบบว่าโดน
โดนจับไปขังอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวเลย เวลาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายเท่าไหร่ อืม ค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะครู อย่างนี้เราถามอย่างนี้ค่ะครูรู้เรื่องตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวฉันคุยกับครูเลยนะ ค่ะ

เอาตั้งแต่วันที่ปรายศนีย์มาส่งปรายศนีย์มาส่งเนี่ยก็คือก็คือวันแรกเลยก็คือวันที่
เก้า ค่ะวันที่สิบเก้าค่ะ

เลยจะฝากให้น้องเนี่ยเป็นคนรับแทนหน่อย ค่ะ พอทีนี้น้องน้องก็เลย พอทราบว่าเออขอเฉยๆน้องก็เลยให้น้องก็เลยวางสาย ค่ะ
ช่วงที่เขาโทรมาก็มีเพื่อนอยู่นะคะเห็นด้วย ว่าพี่เขาโทรมาขอที่อยู่
น้องเขาก็เลยพิมพ์ให้ค่ะพิมพ์ที่อยู่ไปให้แค่นั้น
ประมาณสองวันก็มีพัสดุมาซึ่งน้องตอนนั้นที่มาน้องก็ไม่รู้ว่าเป็นพัสดุใคร
น้องก็นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านอยู่ค่ะวันที่สิบเก้า นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านประมาณ ค่ะ
หก อ่าแล้วก็ไม่มีโทรศัพท์สายอะไรเข้ามาเลยนะคะพี่ ประมาณสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแหละประมาณนั้นนะคะ อืมค่ะ
ก็มีบุรุษปรายศนีย์มาส่งของ เรา เราก็เลยพากันงงว่าเอาของใครสั่งอะไรเงี้ยก็ถามกัน ค่ะ
ก็บอกว่าไม่มีใครสั่ง ทีนี้ที่เป็นกาไปเอาเพราะว่ามายืนอยู่ค่ะ อืม
ไปเอาไปดูที่ของใครมาอะไรเงี้ย ไอ้น้องเขาก็เลยเดินไปพอน้องเขาเดินไป
พอน้องเขาเดินไปนะคะเขาก็เลยถามว่าเอ่อเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหม อืม
ทางบุรุษปรายศนีย์ก็เลยบอกว่าไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเขาก็เลยเซ็นนะคะ
แต่ว่าเขารู้ว่าไม่ใช่ของตัวเองเขาเลยเซ็น
ตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าเป็นของคนนั้นหรือเปล่า
พอช่วงจังหวะที่เขาเดินมาเขาก็อ๋อคงเป็นพี่คนนั้นสั่งมา
เขาก็เลยมาวางของไว้ที่เตียงนั่งหน้าบ้านเหมือนเดิม
เขาก็ไปนั่งเล่นเฉยไม่เกินไม่ถึงสองนาทีอะค่ะ
ก็มีกรมปกครองปกครองค่ะเดินเข้ามา ค่ะ ประมาณเจ็ดคน
ค่ะ ก็เดินเข้าไปค้นของค้นหลังบ้านตรวจสอบอะค่ะเขา
ก็ให้ตรวจสอบนะคะเพราะเขาไม่ได้ผิดก็ไม่ได้กลัวอะไร
พอเขาตรวจสอบมาเขาก็เขาก็เดินมาที่เตียงหน้าบ้านเหมือนกัน
เขาก็บอกว่าอันนี้กล่องอะไรอืมกล่องของใคร
น้องเขาก็บอกว่ากล่องของหนูแต่ไม่ใช่ของหนูอืม
พี่เข้าใจใช่ไหมคะคือของหนูแต่ไม่ใช่ของหนู
เราก็รู้แล้วว่าเป็นของของพี่คนนั้นฝากมา
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่แกะไงคะ ทีนี้เขาก็เลยกรมไอ้ปกครองเนี่ยก็เลยบอกว่าแกะสิแกะให้ดูหน่อย ค่ะ
ค่ะ เขาก็เลยต้องแกะพอเขาแกะปุ๊บมันก็เห็นเป็นเม็ดเป็นเม็ดยาสีขาวอะ

แล้วทีนี้เขามันก็จะมีกระดาษหนังสือพิมพ์อะค่ะ
อยู่ข้างล่างอีกเขาก็เลยลื้อกระดาษหนังสือพิมพ์ออก
พอเลื่อนกระดาษหนังสือพิมพ์ออกก็เห็นเป็นเป็นเป็น
เขาคิดว่าเป็นอะไรนะกันชื้น
เขาก็บอกอ๋อกันชื้นด้วยความเราไม่รู้ว่ายาไอซ์คืออะไรใช่ไหมคะ
คือเป็นยังไงเขาก็ว่ากันชื้น
แล้วมีมีคนหนึ่งที่มากับปกครองเนี่ยค่ะ
ค่ะ เขาก็บอกว่ายายดิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยายดิ อ่า
ยาไอเนี่ยค่ะเอายาไอเนี่ยครับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทีนี้เขาก็เลยตกใจนะ
เขาเลยตกใจเพราะว่าเป็นยาเสพติด
เป็นหนูหนูก็ต้องตกใจเพราะว่าหนูไม่ได้สั่น

แล้วทีนี้จากนั้นเขาก็คุมตัวไปที่ว่าการอำเภอ

แล้วทีนี้เขาก็เลยไม่สอบสวนอะไรนะคะ
น้องก็เลยกราบขอร้อง
ขอร้องขอร้องว่าให้ช่วย
สอบสวนให้ช่วยหาข้อเท็จจริงให้หน่อย
หาหลักฐานให้หน่อยเพราะว่ามันไม่ใช่ของน้อง
เขาก็ไม่ได้สอบสวนอะไร
ทีนี้เขาก็เลยขึ้นไปทำสำนวนหรืออะไรก็ไม่รู้อะค่ะ

พอลงมาเขาก็เอาเอกสารให้น้องเซ็น
ประมาณห้าโมงหกโมงได้อะค่ะ เอาเอกสารให้น้องเซ็นเขาบอกว่าเซ็นสิเซ็นมันจะข้าม ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะอ่าแล้วน้องเขา
ก็ด้วยความว่าตกใจอยู่ค่ะตกใจแล้วแบบเต้นเต้นเต้น

พอตอนเช้าของวันที่ยี่สิบค่ะ
เขาก็สอบสวนประมาณเกือบเที่ยงอะค่ะ

น้องเขาก็ยืนยันปฏิเสธทุกอย่าง

แบบว่ารู้จักคนข้างกล่องนี่ไหม

ค่ะเขาปฏิเสธทุกอย่างเลยอะค่ะ อ่า

เอ่อขอให้ตำรวจ
หาข้อมูลที่ปลายทาง
ต้นทางที่ส่งมาให้น้องหน่อยได้ไหมคะ

แล้วหนูก็เขาก็บอกว่า
ถ้าไปขอข้อมูลต้นทาง

อ่า ค่ะหนูก็เลยว่า

เขาก็สอบสวนต่อไปค่ะ
น้องก็เซ็นว่าไม่รู้อย่างเดียว

ที่หนูต้องการเพื่อจะให้เขา
ดึงไว้ก่อนไม่อยากให้น้องไปศาล

ทีนี้พอสอบสวนเสร็จแล้ว

ก็ไปฝากขังเหมือนเดิม

วันที่ยี่สิบเอ็ดก็สอบสวนอีกหนึ่งครั้ง

ทีนี้ก็ได้เป็นชื่อจริงก็หาชื่อจริงมา

ก็เลยให้น้องอีกคนนึงขี่รถไปดู

แต่เขาก็อ้างกับทางเพื่อน

ไปงานศพอันนี้หนูไม่รู้ว่าอ้างหรือเปล่าน่ะ

ค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ

วันที่สิบสามเอ้ยวันที่

บ่ายบ่ายโมงอะค่ะ อ่า

จ้ะเชิญเชิญคุณคณิตถาเล่าต่อให้จบก่อนค่ะ

ทางญาติค่ะก็เลยต้องเตรียมเงินไว้

ค่ะทีนี้ไปถึงศาลเขาก็
คัดค้านการประกันตัว
ทีนี้หนูก็เลยถามว่าทำไมคัดค้าน

ค่ะ ทีนี้ยื่นอุทธรณ์อะ
หลักทรัพย์มัน หลักทรัพย์ที่ประกันน้องอะเขาบอกว่า
แสนนะคะอ่าอ่าซึ่ง
ก็เลยประกันไม่ได้น้องก็ถูกฝากขังอยู่ตอนนี้ค่ะ อ่าแล้วจากวันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็เพิ่งวันนี้แหละที่พี่สาวก็คือปูนะคะ
เป็นพี่สาวฝาแฝดเนอะใช่ไหมคะ
แล้วก็รวมถึงตัวครูเนี่ยได้เข้าไปหาน้องในเรือนจำ
ทีนี้เดี๋ยวดิฉันจะพักแป๊บเดียว
คือเมื่อสักครู่นี้ให้ครูเล่าเล่าทั้งหมดนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องลักษณะของกล่อง
ความสัมพันธ์ของผู้หญิงที่ขอที่อยู่ของน้องไปนะคะ
เรื่องเขาอยู่บ้านตรงไหน
แล้วก็เรื่องต้นทางว่าเขาสืบไปถึงไหนแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะบอกผ่านรายการด้วยนะคะครูว่า
เมื่อสักครู่นี้ทางทีมงานได้ลองเช็คภูมิกับของสพสุวรรณภูมิให้ด้วยนะคะ
ภูมิกับเองทราบว่าเรื่องนี้ต้องเร็วนะคะ
ทราบแล้วแล้วก็บอกว่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ก็รอ
จากต้นทางก็คือปรายศนีย์จากนี่แหละจราเข้บัวเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันครูถือสายรอแป๊บนึง

ช่วยลูกฉันด้วยค่ะ ฉันเป็นคนจนนะก็มีส
ค่ะ เมียจะร้องไห้เมียไม่มีตังค์อะไร
แต่ละข่าวเนี่ยยังไงต้องพยายามฟังให้รอบด้านก่อนนะแต่ความเห็นใจมีหมดนะคะคุณผู้ชม

อาจารย์คะเอาเบื้องต้นก่อนเหมือนกับที่ฉันถามตอนแรก
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่ว่าเนี่ยคือคือต้อง
คำว่าเจ้าที่ฝ่ายปกครองที่จะเข้าไปค้นลักษณะแบบนี้ได้ต้องสังกัดไหนคะ
ก็อยู่มหาทัยนั่นแหละเขาต้องอยู่มหาทัย
เป็นกองกำลังของมหาดไทยที่จะดูแลเรื่องพวกนี้

คือเขาเรียกอะไรเหมือนตำรวจอะเหมือนตำรวจสังกัดของสำนักงานตำรวจ
ของของหมาไทยเขาก็มีพนักงานฝ่ายปกครองของเขาที่รับการฝึกอบรม
ทำหน้าที่แบบเดียวกับตำรวจคือในวิทยาเนี่ยในประมวลกฎหมายวิทยาธรรม
อย่างเขาบอกพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจคนที่มีอำนาจในการจับกลุ่ม

ทีนี้เวลาเข้าไปอย่างวันนั้นที่ถามอาจารย์
ว่าว่าปกติแล้วตำรวจจะเข้าบ้านใครต้องมีหมาย

แล้วเราก็ขอดูต้องขอดูได้ด้วยถูกไหมคะ
คือหลักจะค้นบ้านใครต้องมีหมายค้น

เอาข้อยกเว้นฟังก่อนแล้วมันดูว่าจะเข้าไหมอย่างนี้

อันนี้เข้าใจได้ เข้าใจได้ ไม่ใช่ อันที่สอง
เมื่อปรากฏความผิดซึ่งหน้ากำลังกระทำในที่ระโหฐาน อืม
ซึ่งหน้าเนี่ยมันซึ่งหน้าตรงไหนมันจะรู้ได้ยังไงว่าตรงนั้นเป็นยาเสพติดที่ถามอยู่
อันนี้ประชาชนจะตายเลยวันนี้อยู่อยู่ผมบอกอยู่อยู่
เขาส่งของมาให้จอมขวัญพอเข้าไปเปิดปั๊บกลายเป็นยาถูกจับแล้วจะทำ
ใช่ไหมนี่กำลังน้องคนนี้กำลังโดนอย่างนี้

เมื่อสักครู่นี้ที่เราถามกันคือแม้แต่ตำรวจ
ท่านก็ยังท่านก็ต้องขอหมายนะคะ

ก็เหมือนกับตำรวจมีหน้าที่เหมือนกันทุกอย่าง
ที่คำถามที่จอมขวัญถามว่ารู้ได้ไงว่ากล่องนี้มียา

คุณคณิตถาคะ ตอนที่เจ้าหน้าที่มาที่บอกว่ามีประมาณเจ็ดคนผู้ชายล้วนไหมคะ ค่ะ

อ่าอ่า คือทางโค้งขี่เข้าไปเลย อ่า

สีน้ำเงินดำสีแจ็คเก็ต

ไม่หนูไม่ค่อยสังเกตเท่าไหร่อะค่ะ แต่เป็น
เดี๋ยวนะชุดเนี่ยเอางี้เอาเท่าที่จำได้สีเหมือนกันไหมคะ

รอแป๊บนึงค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวข้อมูลพลาด
มันอาจจะเป็นชุดกากีหรือชุดดำชุดน้ำเงินก็ได้
ชุดประหลัดอำเภอใส่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ

ตอนที่เข้ามาบ้านเรามีรั้วไหมคะ

ตอนเข้ามาให้ดูหมายไหมหรือแสดงตัวก่อนไหมว่าเป็นใครจะขอเข้าค้น

แล้วตอนเข้ามาพูดอะไรก่อนไหมคะ
ก็ไม่ไม่ได้พูดอะไรค่ะก็ไม่ได้ขอว่าขอค้นขออะไรไม่มีค่ะ
แล้วตอนที่พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยไปที่กล่องพัสดุก่อนหรือเข้าไปค้นรอบบ้านก่อนคะ

คำว่าค้นรอบบ้านเนี่ย เข้าไปในตัวบ้านไหมหรือรอบตัวบ้าน

อ่ามีชั้นเดียวเข้าไปในห้องนงห้องนอนอะไรไหมคะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ

ค่ะพอดีน้องเขาอีกคนนึงค่ะแต่ว่าค่ะแป๊บนึงนะคะ ปูนา ปูนาเขาเข้าไปในห้องนอนไหม เขาเข้าไปในห้องนอนบอกเข้าค่ะเขาเข้า อ่า
หมดเลยค่ะ ตอนที่เขาเข้าไปภายในบ้านไม่ว่าจะไปห้องไหนก็แล้วแต่เขาเอาตัวเราเข้าไปด้วยไหมคะ
หรือเขาเข้าไปเองหมดเลย ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะเพราะว่าเรานั่งเล่นอยู่เตียงหน้าบ้าน เราก็ไม่มีอะไรก็ปล่อยให้เขาเข้าไปค้นเลยค่ะ

แล้วเจ้าหน้าที่ท่านก็ไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวมาด้วยกันเดี๋ยวพาค้นหน่อยไม่มีอย่างนี้เหรอ
ก็ไม่เห็นไม่เห็นพูดอะไรค่ะก็เลย
เพราะฉะนั้นคนที่บ้านอยู่นอกบ้านหมดในระหว่างที่เจ้าหน้าที่เข้าไปค้นที่บ้านใช่ไหมคะในบ้านใช่ไหมคะ

ทีนี้ตอนที่มีเจ้าที่ไปค้นในบ้านก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนแบ่งมาที่ตัวพัสดุที่ปรายศนีย์เพิ่งส่งเหรอคะ
เขาไปค้นในบ้านหมดแล้วทีนี้เขาก็เดินออกมา
แล้วก็มาดูที่มาดูที่เนี่ยกล่องอะไรเขาเจาะเหมือนเจาะจงมาที่กล่องในในความรู้สึกอะนะคะเหมือนเจาะจงที่กล่อง
ของใครปาก็บอกว่าของปลาแต่ไม่ใช่ของปลา
กล่องวางไว้ที่ที่เตียงหน้าบ้านที่นั่งเล่นใช่ไหมคะ

ทีนี้พอตอนนั้นกล่องยังไม่ได้เปิดใช่ไหมคะ
ยังค่ะเพราะว่าป๊าว่าไม่ใช่ของป๊าป๊าจะไม่ป๊าไม่เปิด
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขาบอกเขาเขาถามเรื่องกล่องเสร็จแล้วเนี่ยเขาเขาสั่งให้เปิดเหรอคะหรือยังไง
ค่ะเขาสั่งให้เปิดของของใคร แกะแกะอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วน้องเขาก็ต้องแกะอ่า อ่า
เพราะเขาสั่งพอแกะออกมาก็ดันเห็นแบบนั้นแหละค่ะอย่างที่เล่าให้ฟัง
ทีนี้ตอนที่ตอนที่ปลาบอกว่าไม่ใช่ของของปลาเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ท่านได้ซักไซส์ถามเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมไหมคะ
เจ้าหน้าที่ได้ถามเพิ่มเติมไหม อืม อ่าไม่ใช่ของ ตอน
ไม่ใช่ของเราทำไมเป็นชื่อเราทำไมส่งมาสั่งอะไรมาคือเนี่ยถามคุยไหม
ถามค่ะ ก็บอกว่าไม่ใช่ของหนูแต่ว่ามีพี่ มีพี่เนี่ย ขอที่อยู่ ว่าจะฝากของมาให้ ก็คือพี่คนนั้นเลยค่ะ อ่า
ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยตอนก่อนนะก่อนจะเปิดกล่องออกมาเจ้าหน้าที่พูดอะไรออกมาเหมือนกับรู้ว่าข้างในเป็นเป็นของอะไรหรือเปล่าคะ
ตอนนั้นก็ไม่ไม่ได้พูดอะไรค่ะ
ทีนี้คุยต่อนะครูจ๋า ทีนี้ในส่วนของกล่องเนี่ยนะคะสรุปแล้วเนี่ยเจ้าที่สั่งให้เป็นคนเปิดแล้วสรุปว่าก็พบยานะ

เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะครูถือสายแป๊บนะอาจารย์วิธีปฏิบัติยังไงคะ
วิธีปฏิบัติเนี่ยถ้าเข้าไปเนี่ยถ้าไม่มีหมายค้นเนี่ยก็ต้องมีเหตุจะค้นก็ต้องบอกว่ามาค้นหาอะไร

ไม่ใช่ค้นทั่วไปในหมายในเวลาเขาขอหมายค้นเขาจะบอกค้นหาสิ่งของที่ผิดกฎหมายอันนี้ทั่วไป
ถ้าบางอันเขาค้นหาอาวุธปืนค้นหายาเสพติดเขาต้องระบุ ในหมายต้องระบุ

แล้วแล้วเวลาค้นในบ้านเนี่ยเจ้าบ้านเออคนคนคนของบ้านอะต้องไปด้วยทุกจุดไหมคือที่ถามอย่างนี้ไม่ใช่อะไรต้องไปต้องไป ต้องแสดงความบริสุทธิ์ในการค้น
ถ้าเจอของตรงไหนก็ของตรงนี้นะของตรงนี้นะ
แล้วเก็บของให้เขาเรียบร้อยอย่าให้กระจัดกระจาย นี่คือลักษณะที่ถูกต้อง
คือที่ถามอาจารย์ไม่ใช่อะไรค่ะคือก่อนหน้านี้มันมันมีประเด็นบางข่าวที่บอกว่า
เหมือนกับถ้าสมมุติไม่ได้ประกบกันไปหรือยิ่งไม่มีพยานแบบบุคคลที่สามไป

เพราะถ้าเจอของอะไรมันเหมือนไปยัดเขาหรือเปล่า
คือมันสงสัยได้หลายแบบมันสงสัยได้หลายแบบต่างฝ่ายต่างอ้างได้
ทีนี้มันต้องบอกคือถ้าเข้ามาอย่างนี้มันต้องบอกแล้วค้นหาอะไรค้นหายาเสพติด
ต้องบอกเขาก่อนไม่ใช่ค้นด้วยเปื่อยใช่ไหมเสร็จแล้วถ้าไปเจออย่างอื่นก็ไม่เป็นไร
ของผิดกฎหมายก็นั้นได้แต่ต้องบอกว่าค้นหาอะไรวัตถุประสงค์ของการค้น
ไม่ใช่นึกอยากจะค้นก็ค้นประการที่หนึ่งพอบอกว่าหาอะไรแล้วโอเค
แต่ทั้งหลายทั้งปวงที่เราคุยมาเดี๋ยวฉันขอกลับมาเหมือนตอนถามคดีสารวัตรแยะ
แต่อาจารย์คะถ้าเจ้าหน้าที่เขามีข้อมูลเหมือนกับตำรวจปศมีข้อมูล
เจ้าที่ปปศหรือเจ้าที่ฝ่ายปกครองมีข้อมูลเนี่ยส่งมาบ้านนี้แหงส่งมาหาคนนี้แหง
มาแล้วมาวันนี้เนี่ยเห็นแล้วป๊าดเขาเข้าไปเลยอย่างนี้ไม่ได้เหรอ?
ถ้าสมมุติสมมุตินะถ้าบ้านไหนเกิดผิดจริงอะ
คืออย่างนี้เข้าใจก่อน ถ้าเข้าไปเลยเนี่ย คนที่รับสิ่งของเหล่านั้นครอบครองหรือยัง
มันจะเป็นประเด็นทางกฎหมายขึ้นมาทันทีนี่ส่งก็ยังไม่รับการครอบครอง
แล้วไปควบคุมดำเนินคดีเนี่ยมันมีปัญหาไง

รับแต่เขายังไม่ได้เปิดดูไม่รู้ว่ามันคืออะไร นึกออกไหมครับ
แต่ถ้าเข้ามาปั๊บเปิดดูแล้วโอ้ใช่อันนี้ของเก็บใส่ก็อันนี้ครอบครอง
ต้องเข้าใจคำว่าครอบครองอันนี้จะกลายเป็นแค่พยายามครอบครองหรือเปล่าล่ะ
นี่คือการคุ้มครองสิทธิของประชาชน

เท่ากันพยายามครอบครองคือพยายามกระทำความผิด

แต่ถ้าครอบครองแล้วในความผิดสำเร็จ
อย่างนี้ถ้าแบบคือถ้าสมมุติตั้งใจทำผิดจริงแล้วรู้ข้อกฎหมายแบบนี้
ก็ไม่หรอกก็แบบแช่ไว้ได้สิ

คนที่ทำผิดเขาไม่แช่หรอกเขามาแล้วเขาก็ต้องรับไปสิ

เปิดขึ้นมาดูต่อนะ
เปิดขึ้นมาเฮ้ยอันนี้มันรู้ว่าเป็นยาบ้ายาเสพติด

แต่ถ้าเปิดมาเอาเอ้ยยาบ้าเก็บใส่ลิ้นชักไอ้นี่ครอบครอง
อันนี้ส่งรับแล้วก็วาง ยังไม่ได้เปิดได้แกะเลย
อันนี้ข้อกฎหมาย อันนี้เป็นประเด็น ที่ ใช่ นี่แหละ ที่วันก่อนที่ที่บอกคุณจอมขวัญว่า
ปกติตำรวจถ้าส่งไปเขาต้องนั่งดูสักพักก่อน
นั่งดูสักพักรอให้เปิดเพราะถ้าล้อมไว้มันไม่ไปไหนอยู่แล้ว
รอให้เปิดเพื่อให้เห็นว่ามีการครอบครองจริง
อ่าเข้าใจได้ค่ะอาจารย์ ทีนี้ดิฉันขอเพิ่มครับ
ครับ คุณคณิตถาคะ ค่ะ ครูเอ่อเอกสารทีนี้ไล่เลียงมาตามที่ครูบอกนะคะ
วันที่ไปที่อำเภอนะคะเขาแบบเหมือนรีบว่ามันจะเร็วรีบเซ็น
น้องก็ตกใจอยู่ตอนนั้นร้องไห้ด้วย
เซ็นเซ็นมันจะค่ำประมาณนี้ค่ะ น้องเขาก็เซ็น อืม

ก็ไม่รู้เขาอะเขา อ่าเข้าใจไม่เป็นไรคือเราก็ไม่รู้นะเราก็ทำตามเขาบอก
สพค่ะจะรีบไปส่งสพ.
ทีนี้พอเซ็นไปเรียนเข้าใจถูกไหมเท่ากับว่ายังไม่ได้อ่านละเอียดใช่ไหม

อันนั้นแสดงบันทึกฝ่ายปกครองทำใช่ไหม

ค่ะแล้วเพื่อนก็บอกว่าเซ็นทำไมเซ็นทำไมอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกอยู่
ทีนี้อันนี้เอกสารเนี่ยเซ็นที่ว่าการอำเภอแล้วพอเซ็นเอกสารเสร็จค่อยไปที่โรงพักใช่ไหม

ถูกต้องบันทึกจับกลุ่มมอบบันทึกจับกลุ่มเอาผู้ต้องหาและเอาของกลางที่ได้ไปส่งมอบให้พนักงานสอบสวน

ทีนี้คุณคณิตถาเรียนถาม ข้ามมาถึงจังหวะที่บอกว่าผู้หญิง คนที่น้องปลารู้จัก แล้วบอกขอที่อยู่ปลาเพราะเขาจะไม่อยู่เขาจะสั่งของมาให้แฟนให้มาส่งที่ปลาแทนเนี่ย
ผู้หญิงคนนั้นรู้จักกันนานแค่ไหนคะ
ประมาณปีนึงค่ะแต่ไม่สนิทเลย

รู้จักผ่านเพื่อนอีกทีหนึ่งค่ะเวลาที่เขาเอ่อ จะจะหาจะจะถามหาเพื่อนคนเนี้ย เห็นเพื่อนคนนี้ไหมเห็นเพื่อนคนนี้ไหมอะไรเงี้ย
ป้าจะตอบให้เฉยถ้าเจออะไรอย่างนี้ถ้าไม่เจอก็บอกว่าไม่เจอ

เรียนไม่ไม่ค่ะเอ่อ
เขาอายุเยอะกว่าปลาเยอะไหม
ถ้ามาดูตามทะเบียนราชที่แรกคิดว่าเป็นพี่
ก็อายุเท่ากันนะคะตอนนี้รู้มารู้ตอนนี้ว่าอายุเท่ากัน
แล้วแล้วที่บอกว่าสรุปแล้วเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยนะคะ

คำว่าชื่อปลอมคือหมายถึงชื่อปลอมในเฟซบุ๊กเหรอหรือชื่อปลอมไหน

ที่บอกว่าชื่อปลอมคือคือชื่อปลอมตรงไหนคือชื่อปลอมคะ
ชื่อปลอมในเฟซบุ๊คหรือชื่อปลอมตรงไหน
สุภาชัยบุญมีค่ะคนที่ส่งมาค่ะ
เดี๋ยวนะคะชื่อปลอมคือชื่อผู้ส่งหรือชื่อผู้หญิงคนนี้คะ

ผู้หญิงคนนี้ตกลงเนี่ยมีตัวตนไหม

แล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่สิบเก้ากับกับปลาเนี่ยได้ได้เจอหรือติดต่อเขาได้ไหมคะ

อยู่ไม่ไม่ไกลมากหรอกค่ะ

เดี๋ยวก่อนนะคือผู้หญิงคนนี้ไม่มีปัญหาชื่อปลอมนะ
ก็คือชื่ออะไรชื่อนั้นนะคะมีตัวตนบ้านอยู่ใกล้กันไปไปถึงกันได้

อ่า รู้ว่าบ้านเขาอยู่ไหนใช่ไหมคะ อยู่ในสุวรรณภูมินี่แหละค่ะ

ไปครั้งหนึ่งค่ะไปกินข้าวด้วยกันเฉย

เคยมาหาเพื่อนค่ะแต่แป๊บเดียว
อ่าทีนี้ตั้งตั้งแต่วันที่สิบเก้าเนี่ยเขาติดต่อมาบ้างไหมคะ

เขาก็ทักมาตามปกติค่ะ

อะแล้วเขาว่าแล้วเขาว่าไงบ้างคะ
เขาบอกว่าทำอะไรอยู่ประกันน้องได้ไหม
อะไรยังไงประกันเท่าไหร่ยื่นหลักทรัพย์เท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ

สนใจหรอกเรารู้เนอะว่าเขาทำแน่แต่เขาไม่ยอมรับ
มันไม่มีที่อะไรจะจับผิดเขาได้เลยไม่มีชื่อเขา
อ่างั้นเดี๋ยวอันนี้ค้างไว้ที่ผู้หญิงคนนี้ก่อนนะคะ
ผู้ชายคนที่ส่งมาเป็นผู้ชายใช่ไหม

ยังไม่ทราบเลยค่ะต้นทางยังไม่ทราบว่าเป็นใคร
อ่าทีนี้เมื่อสักครู่นี้นะคะก่อนเข้ารายการทางทีมงานคุยกับผู้กำกับสภ.สุวรรณภูมินะคะ
ของจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยแหละบอกว่าตอนนี้รอรอกล้อง กล้องวงจรปิด
จากปนจรเข้บัวในกรุงเทพซึ่งเป็นต้นทางใช่ไหมคะ

แต่ว่าการขอเนี่ยไม่ได้ขอโดยตำรวจนะคะ
เป็นปนของสุวรรณภูมิเขาขอกันนะคะแล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่
ฝ่ายปกครองเองเนี่ยก็คงทำตามขั้นตอนใช่ไหมที่พูด
และตำรวจก็คงรับตามขั้นตอนเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์ ครับ
ทีนี้คุณคณิตถาเดี๋ยวก่อนรอพักอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ
ตกลงผู้ชายคนนี้ไม่มีชื่อนามสกุลนี้ถูกไหมคะ

คนที่เช็คให้เป็นตำรวจหรือว่าเป็นใครคะ

ตำรวจไปเช็คเองแล้วเอามาให้น้องเขาดูว่า
รู้จักคนนี้ไหมเขาบอกว่าไม่รู้แล้วเขาก็บอกว่าเป็นคนเป็นชื่อปลอม
แล้วก็แล้วชื่อจริงชื่ออะไรนี่ยังไม่มีใครบอกใช่ไหมคะ

แล้วก็เขามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไหมที่อยู่ที่

เดี๋ยวนะเบอร์โทรศัพท์เนี่ยโทรไปติดไหมคะ

เป็นเบอร์อะไรคือสัญญาณมันไม่ใช่แน่ไม่ไม่มีเป็นแบบเรียกตู้ตู้ไม่มีใช่ไหมคะ

แป๊บนึงขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่องทางที่จะใช้สิทธิ์ได้
ถ้าคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ใช้สิทธิ์ต่อสู้อย่างไรได้บ้างสักครู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ฟังเล่าเมื่อกี้คือไม่มีใครโทรมานะ อันนี้ประเด็นหนึ่งนะคะอ่าอีกหนึ่งประเด็นถามน้อง ครับ
รษณีย์แล้วบอกว่า เขาไม่เห็นว่ามีคนตาม อ่าไม่มี
ใครโทรมาหาเขาว่าจะไปส่งบ้านไหนยังไงเมื่อไหร่ไม่มี
แล้วก็ไม่เห็นคนสะกดรอยตาม คือคนส่งไปรษณีย์ที่ส่งไม่เห็นความผิดปกติอะ เป็นประเด็นไหมอาจารย์
เป็น แล้วฝ่ายปกครองรู้ได้ไง ก็กลับไปที่เดิมรู้ได้ยังไง
อาจารย์ ใครบอกคือคดีประเภทยาเสพติดเนี่ยบอกไว้เลยทุกเรื่องสายลับ
สายลับจะคอยส่งข่าวคอยบอกปกตินะแต่ถ้าอันนี้ไม่มีสายลับคำถามคือคนที่บอกว่าของเนี่ยมี
แล้วเขามีเหตุอะไรจะมาค้นถ้าเขารู้ว่าของมีของสิ่งผิดกฎหมายเขาต้องขอหมายค้น
แล้วมาถึงบ้านแล้วในเวลาจะค้นต้องแสดงความบริสุทธิ์ต้องเดินเวลาไปค้นตรงไหนต้องพาเจ้าบ้านเดินตามไปด้วย
ถ้าเจ้าบ้านจะขัดขวางถึงค่อยจับตัวออกมาและในขณะเดียวกันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าจะค้นหาอะไร
นี่คือคือประเด็นสำคัญนะกฎหมายวิอาญาในแก้ไขปีสี่เจ็ดนะเพื่อให้สอดคล้องรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ
เพราะก่อนหน้านี้เราปฏิบัติกับชาวบ้านไม่ถูก
อาจารย์ประเด็น เน้นเห็นด้วยในประเด็นนี้นะคะซึ่ง ชาวบ้านประชาชนต้องรู้สิทธิ์ตัวเอง

มีสิทธิ์บางประการตามกฎหมายแต่ต้องไม่ละเมิดสิทธิ์ที่เราก็มีตามกฎหมายใช่ไหม
ต้องบอกบอกให้เขาเรียบร้อยจะค้นหาอะไรมีหมายต้องแสดงหมายถ้าไม่มีหมายต้องมีเหตุที่จะเข้าโดยบอกเลย
แล้วบันทึกจับกลุ่มเนี่ยมันจะต้องเขียนผมบอกเลยแนะนำวันนี้เลยถ้าจะทำคดีนี้นะเราไม่ได้เข้าข้างใคร
ให้ไปดูบันทึกจับกลุ่มเหตุที่เข้าไปค้นคืออะไร
อันนี้คือตัวสำคัญนะเท่ากับเจ้าหน้าที่ของรัฐไปละเมิดสิทธิ์ชาวบ้านนะ
แล้วน้องเขาถูกขังอย่างนี้ แล้วทำยังไง
อาจารย์ดิฉันขอกลับมาประเด็น ที่ตอนตอนแรกเราก็คุยเรื่องสารวัตรแย้อย่างนี้เหมือนกันนะคะคือเรา ต้องตั้งคำถามด้วยเหรอว่าตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือฝ่ายใดก็แล้วแต่เขารู้ข้อมูลจากไหนเขา ครับอืม
คือเราต้องตั้งคำถามได้หรือว่าตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือฝ่ายใด

คือการจะพิสูจน์ความผิดคนมันต้องชัดแจ้งนะ
ผมไม่ได้เข้าข้างน้องแต่ผมว่ารู้สึกว่า
การปฏิบัติกับชาวบ้านอย่างนี้ไม่ควรกระทำ
คือคือกำลังจะแยกแยกชิ้นมองเหมือนกรณีสารวัตรแย้
คือประเด็นว่าเขาผิดไม่ผิดอันนี้ต้องพิสูจน์แน่

วิธีการปฏิบัติต่อเขาอันนี้ก็ต้องถูกกฎหมายด้วย

ต่อให้เขาผิดวิธีปฏิบัติต่อเขายังต้องถูกกฎหมายอยู่

อาจารย์อย่างน้องเนี่ยถามแทนเมื่อสักครู่นี้เราพยายามติดต่อคุณคณิษฐา
แต่ว่าถ้าโทรศัพท์ไม่ติดไม่เป็นไรนะคะ
เชื่อว่าทางบ้านดูอยู่เดี๋ยวที่ฉันถามแทนให้
อาจารย์มีอะไรที่จะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์
โดยที่ออกจากเรือนจำมาให้เร็วที่สุดได้บ้าง

ออกจากเรือนจำก็ต้องขอปล่อยตัวชั่วคราว

แสดงข้อเท็จจริงทั้งหมดว่าเป็นยังไง
แต่เนี่ยค่ะที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้คือปริมาณยา
ไม่ไม่ไม่คือถ้ามันมีเหตุ
ต้องเข้าใจระบบสารนะสารเขาอาจจะมอง
แต่ว่าเขาจะดูสถานะของบุคคลด้วยนะครับ
ดูสถานะก็เล่าไปว่าเรื่องเกิดเหตุมันเป็นอย่างนี้

ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้และให้การปฏิเสธ
ก็ขออยู่ข้างนอกขอประกันตัว

หรืออาจจะมีคนที่น่าไว้วางใจไปรับรองโอเค
ครูบาอาจารย์จะไปรับรองว่าเด็กคนนี้ไม่ทำขอประกันตัว
สารนัดเมื่อไหร่ก็จะมาสารก็ให้ครับ

อันนี้เป็นเด็กนักเรียนเป็นนักศึกษา

แล้วถ้ามีทนายก็ให้ทนายไปขอดู
บันทึกจับกลุ่มเนี่ยฝ่ายปกครองจะต้องให้เขาหนึ่งฉบับ

คุณบันทึกจับกลุ่มขอ คุณกล่าวหาผม

นี่คือสิทธิตามรัฐมนูลตามกฎหมาย

เวลาหมดแต่ว่าเบื้องต้นก่อนเบื้องต้นก่อน
เดี๋ยวเราจะตามสองข่าวนี้ด้วยกัน

แต่ว่าเบื้องต้น ในส่วนของความผิด
รับผิดชอบ อาจารย์เดี๋ยวเราตามคดีนี้กันต่อ

อาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ
คิดว่าทางครอบครัวได้ชมอยู่นะคะเดี๋ยวทางทีมงานเราจะโทรไปให้ข้อมูลซ้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ